ลงใต้ไปที่ในท้องที่สภห้วยยอดจังหวัดตรังกันหน่อย
นะคะไปดูเหตุการณ์ยิงกันตายจะบอกว่าพฤติการของคน
ร้ายเนี่ยโหดเยี่ยมมากเลยนะคะดักซุ่มค่ะพอเห็นคน
ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาใช้ปืนเนี่ยจ่อยิงแสกหน้ากลาง
หน้าผากเลยนะคะเสียชีวิต คดีนี้ก็กำลังสืบสวนกันอยู่นะฮะ
ว่าจริงแล้วผู้ตายอาจจะไม่ได้มีคู่อริ
โดยตรงแต่เป็นคู่อริของลูกชายใช่ไหม อันนี้แหละเป็นประเด็นอยู่
นะคะ คนตายเนี่ยเป็นอาสาสมัครตำรวจค่ะ ที่สุดแล้วตำรวจสภ.ครับ ห้วยยอด
ก็ต้องลงพื้นที่ไปพร้อมกับกู้ภัยนะคะไปตรวจสอบเรื่องราว
ที่เกิดขึ้นจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณกลางถนนวังสมบูรณ์
ใสเหนือในพื้นที่บ้านวังสมบูรณ์หมู่ที่ห้า ตำบลเขาปูน
อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนลูก
รังไปพบรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายหมายเลขทะเบียนขอไข่ม.
ม้าลอลิงเจ็ดแปดหกตรังล้มตะแคงอยู่ค่ะผู้ตายก็คือนายประดิษฐ์
ไกรสินหรือเจ๊กอายุหกสิบปีเป็นอาสาตำรวจชุมชนสพห้วย
ยอดนอนหงายเสียชีวิตตรวจสอบค่ะไปพบบาดแผลเนี่ยถูกยิง
หน้าอกด้านขวาอีกหนึ่งนัด หน้าท้องด้านขวาอีกหนึ่งนัด
ใกล้กันไปพบปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สี่ปลอกแล้วก็พบว่า
อาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามมของผู้ตายที่เขาพกติดตัวไว้
ถูกคนร้ายขโมยไปด้วย ห่างไปสักประมาณสี่เมตร
ไปพบหมวกอาสาสมัครตำรวจของผู้ตายตกอยู่
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ตำรวจตรวจสอบบริเวณพงหญ้าข้างทางค่ะ
พบร่องรอยคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่คนร้ายดักซุ่มรอ
เพื่อรอจังหวะที่ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา

จากการสอบปากคำนายสมพรกรอบกิจผู้ใหญ่บ้านวังสมบูรณ์ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุ ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มามาจากบ้านเพื่อน
เพื่อจะกลับบ้านของตนเองที่อยู่ห่างออกไปสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ซึ่งผู้ตายเขาใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ
เพราะฉะนั้นคนร้ายก็รู้นะคะ
แล้วก็ช่วงนั้นเองชาวบ้านได้ยินเสียงปืนนะคุณนะ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณสามนัด
แต่ไม่มีใครกล้าออกมาดูนะฮะเพราะว่ากลัวว่าจะได้รับอันตราย
ใช่ค่ะกระสุนเนี่ยไปโดนบริเวณที่ดิฉันบอกไปนะคะ
จากนั้นคนร้ายก็เดินออกมาแล้วก็ยิงซ้ำเข้าที่หน้าผาก
ก่อนที่จะขโมยอาวุธปืนของผู้ตายหลบหนีไปด้วยนะคะ
ชาวบ้านที่เขาได้ยินเสียงปืนเขาก็รีบออกมาดูว่า
เอ๊ะ อสตำรวจเนี่ยอาสาสมัครตำรวจคนนี้ถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านวังสมบูรณ์บอกด้วยว่านายเจ๊กเนี่ยเป็นคนดี
ช่วยเหลืองานสังคมแล้วก็เป็นจิตอาสามาโดยตลอด
หย่าร้างกับภรรยาก็มาอาศัยอยู่กับลูกชาย
แต่คุณผู้ชมเมื่อสิบวันก่อน
ลูกชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่งจะก่อเหตุ
ใช้อาวุธปืนลูกซองยิงใส่บ้านคู่อริ

ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แล้วก็ถูกจับกุมได้ ครับ
ขณะนี้อยู่ระหว่างนัดคู่กรณีมาไกล่เกลี่ย

เหมือนที่คุณบุ๊คบอกไปไม่แน่ใจว่า

หลังจากเกิดเหตุว่าลูกชายของผู้ตายเนี่ย
ใช้อาวุธปืนไปถล่มยิงเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ
ทางผู้ตายก็ไปพูดคุยกับคู่อบริของลูกชาย
เพื่อที่จะขอเคลียร์และให้ยอมความ
กระทั่งในเมื่อวานนี้นะฮะผู้ตายถูกยิงเสียชีวิต
ดังนั้นผู้ใหญ่บ้านบอกคาดว่ามันน่าจะเชื่อมโยง
ปมปัญหาที่ลูกชายของผู้ตายไปก่อเหตุไว้
ทีนี้เราก็ต้องถามลูกชายของผู้ตายเพิ่มเติมนะคะ

เล่าให้ฟังบอกว่าคนที่มาดักยิงพ่อน่าจะเป็นคนในหมู่บ้าน
ซึ่งเป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่
เคยมาข่มขู่แล้วก็พยายามที่จะก่อเหตุหลายครั้ง
เพราะต้องการเอาที่ดินของพ่อที่มีสักประมาณห้าสิบไร่ ครับ
ลูกชายยอมรับว่าเมื่อไม่นานมานี้ตนเองทนไม่ไหว
ก็เลยเอาปืนไปยิงขู่ที่หน้าบ้านของคู่กรณี
ถูกแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาคือพยายามฆ่า
เท่ากับว่ามันมีปมปัญหามาก่อนหน้านี้แล้ว

แล้วก็ปมปัญหาใหม่ก็คือตัวลูกชายผู้ตายเนี่ย

ใช่ทีนี้จากการสอบประวัติของผู้ตายเนี่ยนะคะ
พบว่าเคยก่อเหตุใช้อาวุธปืนฆ่าผู้อื่นเมื่อห้าปีก่อน

อาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามโกรธแค้นมาดักยิงหรือเปล่า

ชุดสืบสวนโรงพักห้วยยอดตอนนี้นำตัวบุคคลต้องสงสัย
ซึ่งเป็นคู่กรณีกับผู้เสียชีวิตแล้วก็ลูกชาย

แล้วนำไปตรวจหาคราบเขม่าวดินปืนที่ร่างกายแล้วก็เสื้อผ้า
และอีกหนึ่งคนตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัว

มีความคืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานเพิ่มเติมค่ะ